เอามาดูอาตีหน้าหล่อกันบ้างดีกว่าค่ะ
เจมส์จิรายุเมื่อวานนี้ไปเชิดมัง
มังกรของเจมส์อลังการมากนะคะ
คุณขาไม่เชื่อไปดูภาพมังกรตัวใหญ่ใหญ่เลยนะฮะ
นี่แหละค่ะขออภัยค่ะเจมส์มาสค่ะเมื่อวาน
เปาจากเฮียเจมส์มานะคะ ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเฮียเขานี่นะคะอายุยังไม่ถึง สามสิบ ค่ะ ยังไม่ต้องแจกใคร รวมไปถึงย้อนไป
ตอนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยพาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบฟินกันเลยนะคะ
แล้วก็กลับมาอีกนะฮะกลับมาโฟกัสเรื่องงาน
เจมมาเขาเพิ่งเซ็นสัญญาต่ออีกหลายปีเลยนั่นเองนะคะ
ต้องกังวลว่าเขาจะย้ายไปช่องไหนหรือเปล่านะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยทุ่มเทถ่ายละครกลิ่นกาสลองที่มีคนเล่าให้ฟังว่า
ณเดชน์เนี่ยย่องไปหายายาที่กองถ่ายเป็นประจำนะคะ จริงเหรอ?
ขนาดไหนรวมไปถึงขอปิดท้ายอีกสักหนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องหัวใจของเจ้าตัวก็ยอมเฉลยความลับแล้วว่า
ทำไมตอนนี้ยังไม่มีแฟนสักทีค่ะไปฟังเจมส์มาเลยค่ะ
มีมาบ้างครับผมมีมาที่กองบ้างครับ
ก็นั่นแหละครับก็มีมาบ้าง
พอเขามาเขาก็คือเหมือนแบบเขาก็ทักทายทุกคนอะไรอย่างนี้ครับผม
แค่นั้นแหละครับผมมีอะไรก็ไปถามขอเปลี่ยนเองครับ
แล้วเรามีใครไปหาที่กองไหมครับไม่มี ไม่มีครับผมมี
มีแต่มีแต่บางทีก็ผู้จัดการมานะครับ

ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีไม่มีสาวครับผม
ก็เป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมครับผม
ไม่เหงาครับเพื่อนเต็มเลยครับเพื่อนเต็มแล้วก็กิจกรรมเยอะมากครับ
วันนี้เดี๋ยวนี้เล่นเกมหนักขึ้นด้วยครับยิ่งอายุเยอะยิ่งติดเกมครับผม
เพื่อนบอกวางเกมได้แล้วมากินข้าวกับเพื่อนบ้าง
ของยาย่าน่ะณเดชน์มาแต่ของเจมส์มาเนี่ยไม่มีใครมา
แต่เกมมาจ้ะ เล่น เกมอย่าง เดียว โอ้ยเด็กน้อยเหลือเกินนะคุณ นะ เกม มาติด เกมอยู่ เออ ใช่ ค่ะ